อย่างที่สัญญาคุณผู้ชมคุณอรัชพรไว้

กับการที่ไปนั่งอยู่เป็นชั่วโมงที่แบบให้ช่าง

เราหลับนะแต่บางทีผม ผมว่าเป็นคนเบื่อง่ายแบบดิฉันหลับเลยจริง
เมื่อไหร่จะเสร็จ เมื่อ ไหร่จะเสร็จ เมื่อไหร่ จะเสร็จมัน นานใช่ไหม

ฮะ เป็นจะไดพี่ก็ยังมีเจ้าเป็นจะไดพี่ก็ยังมีเจ้าบ่เคยปาเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาห่วงใย อยู่ทุกวันเวลา เรื่องภรรยา ไม่ใช่กลัว เพื่อครอบครัวให้เกียรติ

คาร์บอยแต่ร้องหมอลำแหล่ด้วย

คุณพี่ฮะเขาอารมณ์ดีนะ

สไตล์หมอลำซิ่งตัดผมไปคุณ
ร้องเพลงไปหมุนตัวไปควับอย่างนี้นะฮะ

เครื่องแต่งกายของช่างคนนี้ไม่ธรรมดา

เขาจะใช้สีประจำวัน
แปลว่านี่วันอาทิตย์ อ่าสีมงคล

บรรยากาศภายในร้านก็ทำให้ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการเนี่ย

มาดูลีลาด้วยนี่ต่างชาติชอบใจเลยนะฮะ

ไม่เลยเล็งว่าจะตัดตรงไหน
นี่ อารมณ์ดีนะครับ
ลูกค้าบางคนเขาบอกว่าลูกค้าบางคนก็เกร็งเหมือนกันนะคุณ

ฟังช่างตัดผมร้องเพลงไป
ขยับตัวไปเต้นไปพริ้วไปแบบนี้
แต่ถ้าคุณถ้าแหว่งไปก็เปลี่ยนชีวิตฉันได้เหมือนกัน

จะมาพิสูจน์ฝีมือการตัดผมของช่างบอยได้
ร้านตั้งอยู่ภายในตลาดสดคุณย่าทองใบ
เทศบาลตำบลสำโรงทาบจังหวัดสุรินท
ช่างบอกว่าโอ้มีใจรักในเสียงเพลงมาตั้งแต่เด็ก
วันไหนไม่ได้ร้องนี่สิจะหงุดหงิด
เดี๋ยวตัดผมไม่สวยแต่วันไหนได้ร้องเนี่ย
นั่นไถไปเรื่อย

ตัดส่งคุณพี่ต่างชาติเมื่อกี้